มีเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
ตกอกตกใจไปตามตามกันนะคะ
มากลางถนนไล่กระโดดขึ้นรถชาวบ้าน

แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
ไม่สวมอะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียวค่ะ

ทั้งขยมทั้งทุบกระจกรถเนี่ย
คือไม่ใส่อะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียวอะค่ะ

ชาวบ้านเขาก็เหมือนไม่รู้จะตกใจเรื่องไหนก่อน

นี่เป็นถนนหน้าวัดดังที่ลำปางนะคะ
รถชาวบ้านคันไหนผ่านมาก็กระโดดขึ้น

คนขับก็ตกใจเดินหน้าด้วยถอยหลังด้วยยังไงก็ไม่หายไป
นี่ประจันหน้ากับตำรวจ

เหมือนกันสุดท้ายตำรวจเอ่ย

ช่วยกันคนละไม้คนละมือรวบตัวผู้ชายคนนี้ค่ะ
กดลงนอนราบกับพื้นถนนได้ด้วยความยากลำบาก

หาผ้ามาคลุมกันอุจจาตาไว้ก่อนเลย
แล้วเอาตัวไปมัดติดกับเปรย์

เราเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนเนี่ย

ชื่อต้นอายุยี่สิบสองปีเป็นคนแปดริ้ว
ตำรวจถามเลยเสพยามาใช่ไหม
บอกใช่เสพไอซ์กับยาบ้าทุกวันเสพยาทุกชนิด
แต่อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังคำตอบของเขา

ใส่เหล็กไม่ได้ทำงานครับเจ็ดแปดเดือนแล้ว
แม่ต้องไปกู้เงินมาเนี่ย รักษา

ใช่ มีแต่พระ
พอใส่พาเล่นยาของอยู่บนหัว

ดึงสิ่งเสพติดทุกชนิดทุกคนดูไว้นะ

ก็บอกตำรวจดีๆว่าตรงนี้ตำรวจเป็นสายหมด
ที่จังหวัดเชียงใหม่ภาคเหนือไปสายหมด

ตำรวจตายจริงๆ โอ้โห
ตอบคำถามฉะฉานมาก
แต่ว่าตอบคนละคำถามไปหลายข้อเหมือนกัน

เดี๋ยว เดี๋ยว ตำรวจถามไม่ตรงคำตอบ ไม่ได้ ทำงาน

สรุปก็คือไม่ได้ทำงาน

เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนขาหัก

เป็นแค่หมดเลยเสพยามาทุกชนิด
มีองค์ไหมไม่มีแต่มีแต่พระ
ใช้พระเล่นยาใส่พระเล่นยาของอยู่บนหัว
ไปกันใหญ่คุณผู้ชมด่าตำรวจด้วย
สุดท้ายก็ต้องลากตัวต้องมัดอะคุณผู้ชมขออนุญาตนะ

ส่งโรงพยาบาลเลยตรวจปัสสาวะก่อนเลย
ไม่ได้หาว่าติดสารอะไรไหมติดสารเสพติดไหมนะเพราะติดแน่

แล้วก็ตรวจสอบประวัติด้วยว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตเวทหรือเปล่านะคะ
เอ้า สงสารใครรู้ไหมสงสารแม่

อาจจะเผชิญกับปัญหาชีวิตเพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นเป็นเอดด้วยใช่ไหม
แต่ก็ไม่ใช่สาเหตุที่ต้องเล่นยา อย่างนี้นะ
อ๋อเป็นเอ

ก็ว่ากันไปนะเอเย่นใช่ไหม รายย่อไง

สรุปแล้วไม่ใช่เอดเป็นเอเอเจน